เรียนวิชาสะดอกกุญแจมาจากยูทูปมาจากโลกโซเชียล
ก่อนที่จะมาฝึกวิชาจริง
สะดอกกุญแจตู้รับเงินบริจาคภายในวัด

นี่พระก่อเหตุเองภายในวัดเลยนะครับ
ดินอำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรี
เข้าตรวจสอบที่วัดโคกทองตำบลเตาปูน
หลังจากได้รับแจ้งจากพระครูประหลัดนรงชัยวราสโพ

บอกว่าเงินในตู้รับบริจาคของวัดสิบตู้เลยนะฮะ
แต่กุญแจคล้องไว้แบบเดิม
กล้องวงจรปิดแปดตัวจับภาพคนร้ายไม่ได้เลยสักภาพ
คาดว่าคนร้ายเป็นคนในรู้ลายของกล้องวงจรปิด

แล้วก็ที่บอกว่าตู้ไม่ได้รับความเสียหาย
แต่มีการกุญแจถูกเปิดไป
เหมือนว่าไปเรียนสะดอกกุญแจมาจากไหน
ไม่ต้องทุบเลยตู้ไม่ต้องยกไปทั้งตู้เลย
แต่ว่าสภาพตู้ไม่ได้รับความเสียหาย

จนพบว่าพระทรัพย์สถิตชะเอม
พูดจาวกวนท่าทางมีพิรุษ

จึงตรวจปัสสาวะพบเป็นสีม่วง
สุดท้ายก็สารภาพว่าเป็นคนขโมยเงินตู้บริจาคจริง
ตำรวจจึงนำตัวพระทรัพย์สถิตไปศึก
ก่อนจะนำมาทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ

ศึกษาวิธีการสะดอกกุญแจมาจากเว็บไซต์ยูทูป
จากนั้นก็สั่งซื้ออุปกรณ์ต่างมาดัดแปลง

โดยการสะดอกกุญแจตู้รับบริจาคขโมยเงินภายในวัดนี่แหละ

เพราะว่าผมเป็นคนอาสาติดตั้งกล้องให้ทางวัดเอง
ผมเป็นคนชี้จุดชี้ลายเอง

ตรงนี้เห็นชัดเลยครับตรงนี้มุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ใช่ครับมุมดีเลยครับ

แล้วสุดท้ายตัวเองก็มาก่อเหตุ
หาตำแหน่งที่จะหลบมุมกล้องได้

ก็จะนำไปซื้อยาบ้ามาเสพนะครับ